คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะสำหรับคดีซื้อบริการเด็กในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
สมาชิกอบตบ้านใหม่ที่ออกมายอมรับว่าตัวเองซื้อบริการเด็กก็ออกมาขอโทษชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน
และขอโทษผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะที่ตัวเองนั้นแอบอ้างว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
ส่วนนายกอบตบ้านใหม่มอบตัวแล้วค่ะยืนยันว่าวันเสาร์เนี่ยที่ไม่ได้ไปเจอตำรวจเพราะว่าป่วยจริงๆ
ให้ประกันตัวแล้วนะคะแต่ว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานค่ะ
นายวสุผันเงินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่จังหวัดนนทบุรี เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรบางแม่นาง
เพื่อรายงานตัวหลังตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาในคดีทุจริตประพฤติมิชอบฐานรับรองเอกสารอันเป็นเท็จ
จากกรณีจัดทำงบประมาณในโครงการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและสมาชิกสภาอบต.บ้านใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอน
ตามกระบวนการพลตำรวจรีสุศักดิ์ปรักกมกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีบอกว่า
พอรับตัวนายวสุเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะตำรวจก็จะต้องสอบปากคำ
ก็สอบถามถึงเหตุผลที่ไม่เดินทางมาตามนัดของพนักงานสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับ
และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องนำตัวผู้ต้องหาไปสารเพื่อขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก
ก็เป็นขั้นตอนไปแบบนี้นะคะ นายวสุชี้แจงเหตุผลที่ไม่ไปพบพนักงานสอบสวนตามนัด
เพื่อไปฝากขังเมื่อวันเสาร์เนี่ยก็บอกว่ามีอาการอักเสบที่ขา
มีอาการความดันขึ้นก็เลยเดินทางไปไม่ได้ยืนยันว่าแจ้งทนายความไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งวันนี้ก็มารับทราบข้อกล่าวหายืนยันว่าไม่หนักใจกับการรับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ค่ะ
ด้านพนักงานสอบสวนสพบางแม่นางจังหวัดนนทบุรีควบคุมตัวนายวสุ
เดินทางไปศาลสักประมาณบ่ายโมงนะคะก็ไปยื่นขอประกันตัวต่อศาล
ทนายความก็คือนายศรีอู๊ดโกสุโธบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายวสุเตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสด สองแสน บาท
เพื่อยื่นประกันตัวซึ่งมีจำนวนเท่ากับที่ยื่นประกันตัวปลัดอบตบ้านใหม่
ผู้ต้องหาข้อหารับรองเอกสารอันเป็นเท็จก็คือในกรณีเดียวกันล่ะค่ะที่ถูกนำตัวมาขอศาลฝากขังเมื่อเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละ
แต่กรณีของนายวสุอาจเพิ่มเงินประกันเพราะว่าถูกแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะคะ
ล่าสุดศาลพิจารณาคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เรียบร้อยศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนาย วสุ
ราคาประกันเพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ สี่แสนบาทนะคะ ก็กำหนดเงื่อนไขด้วยว่าห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
สารนัดไปรายงานตัวอีกครั้งวันที่ห้ามิถุนายนนี้ค่ะ
ขณะที่พันตำรวจเอกสัตศักดิ์พิมลทิพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองแม่ฮ่องสอนก็ร่วมกันสอบสวนนายชูชาติพ่วงจีนอายุห้าสิบหกปีและนายผินนุชมีอายุหกสิบเก้าปี
สมาชิกอบตบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่มอบตัวและรับสารภาพว่าซื้อบริการเด็กไปร่วมหลับนอนที่ธนโชติรีสอร์ทจริงๆ
หลังเดินทางไปศึกษาดูงานที่เทศบาลเมืองแม่ฮ่องศรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
และขอโทษชาวแม่ฮ่อง ชาวแม่ฮ่องสอนด้วย
ที่ผมพูดไปเพราะข้อความมืนเมาอย่างเดิมนั่นแหละ
ที่ผมพูดไปที่ผมมาวันนี้
ผมเชื่อความยุติธรรมและเจ้าหน้าที่ที่นี่

เดินทางไปมอบตัวที่สพเมืองแม่ห้องศร

และพร้อมยอมรับการตัดสินทุกประการค่ะ
จากนั้นก็เจ้าหน้าที่นำตัวทั้งสองคนไปฝากขังนะคะ
ที่ศาลจังหวัดแม่ห้องศรค่ะ